คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่านักโทษหญิงหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
ระหว่างการที่ไปพบคุณหมอเพื่อตรวจคัน
ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่สามารถที่จะตามควบคุมตัว
นักโทษหญิงรายนี้ได้แล้วนะครับ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะฮะ
โดยกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลพุทธโสธร
อำเภอเมืองฉะเชิงเซาจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็บันทึกภาพเหตุการณ์ตรงนี้ไว้ได้นะครับ

ของวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เผยเห็นภาพของนักโทษหญิงประทีปกรุงพลี

เป็นนักโทษหญิงในคดีลักทรัพย์
ที่ถูกคุมขังในเรือนจำกลางฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ตอนที่ออกมาจากเรือนจำกลางเพื่อมาโรงพยาบาล
คือถูกส่งตัวมาตรวจสุขภาพขณะตั้งคันห้าเดือนนะครับ
โดยก่อนก่อเหตุสวมใส่ชุดถูกควบคุมสีฟ้า

ว่านี่เธอเข้าห้องน้ำภายในโรงพยาบาลพุทธโสธร

ก่อนคือใส่ชุดนักโทษแหละครับสีฟ้าแบบนี้
จากนั้นเข้าห้องน้ำนี่เปลี่ยนเป็นชุดนี้แล้ว
ชุดเสื้อออกสีส้มสีชมพูชมพูแบบนี้นะครับ
จากนั้นเดินออกนอกโรงพยาบาลทันทีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้กระจายกำลังในการค้นหา
จนทราบตัวว่าผู้ต้องขังหญิงรายนี้
หลบหนีไปที่ห้องเช่าของตัวเธอเอง
ในพื้นที่หมู่สองตำบลเขาหินซ้อน
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซานี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานกำลังตำรวจในพื้นที่เข้าตรวจสอบ
และทันทีนะฮะที่นักโทษหญิงคนนี้เห็นตำรวจ
แต่สุดท้ายถูกควบคุมตัวไว้ได้

เธอไม่ได้วางแผนในการหลบหนีนะ
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
เธอก็เดินไปเข้าห้องน้ำของโรงพยาบาล
แล้วเห็นเสื้อผ้าถูกทิ้งไว้ในถังขยะห้องน้ำ ค่ะ
เธออ้างไว้แบบนี้นะเธอก็เลยหยิบมาสวมใส่ส่วนสาเหตุที่หลบหนีเพราะว่าคิดถึงลูกสาวที่อยู่นอกข้างนอกนี่แหละ จึงอยากออกไปหาทีนี้พอไปถึงที่ห้องเช่าตรงนั้นอะอืม
ก็ขอให้เพื่อนข้างห้องโทรศัพท์บอกให้ลูกสาวมาเจอเธอหน่อย

เพราะตัวเธอเองไม่มีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วนะ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะครับ
ก็เลยควบคุมตัวกลับเรือนจำกลางฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
นางสาวสมสกุลแอลเฟรด
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ได้มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ผู้มนวยการกองต่างที่เกี่ยวข้อง
เพื่อพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พร้อมกับกำชับแล้วก็วางแผนการเฝ้าตรวจสอบพฤติกรรมของนักโทษ
และขอให้คุมเข้มมาตรการการคุมขัง

โดยเฉพาะเรื่องของการพาตัวนักโทษเนี่ย
ไปสถานที่ต่างหรือไปโรงพยาบาลด้วย
แล้วก็ทีนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวัน
ก่อนจะดำเนินการเอาผิดแล้วก็แจ้งความเพิ่มนะครับ
เรื่องต้นก็คือแจ้งความในข้อหาหลบหนีการควบคุมตัว
แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องขยายผลต่อก็คือ

นี่ผู้บัญชาการเรือนจำบอกแบบนี้นะฮะ
บอกว่าอาจจะมีคนวางแผนนำเสื้อผ้าไปทิ้งไว้ในนู่น

เพราะว่าตัวนักโทษหญิงคนนี้อ้างนะบอกว่า
ไปห้องน้ำอ้าวแล้วเจอเจอเสื้อผ้าทิ้งอยู่ในถังขยะ
อันนี้มันเป็นพิรุษมันเป็นสิ่งที่น่าสงสัย
ว่ามีคนเตรียมการและเอาไปทิ้งไว้ในนั้นหรือเปล่า
เพื่อให้นักโทษหญิงคนนี้หลบหนีใส่แล้วก็หลบหนีออกมา

นักโทษหญิงประทีพเดิมเคยถูกดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ครับ
หลังจากตัวเธอเองและสามีก่อเหตุขโมยเหล็กเส้น
ตามโรงงานร้างในพื้นที่ตำบลเขาหินซ้อน

ก่อนจะถูกจับตัวมารับโทษในเรือนจำเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ
ก็ถูกจับกลุ่มแล้วก็ควบคุมตัวทั้งสองคนละคุณ

แล้วก็ปล่อยลูกทิ้งไว้สี่คนไว้กับญาติ
แต่สุดท้ายน่าจะคิดถึงลูกแล้วครับ
ก็เลยหลบหนีออกจากเรือนจำในครั้งนี้
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มหลังตัดสินใจในการก่อเหตุนะฮะ